ซื้อแล้วเหรอ ไม่บอกเลขเดี๋ยวเลขเคลื่อน
หลายคนชอบบอกแบบนี้นะเดี๋ยวเลขเคลื่อนเดี๋ยวเลขเคลื่อนบอกไม่ได้นะฮะ
แต่ว่าเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องของความเชื่อกันนะฮะ
เพราะหลายพื้นที่ชาวบ้านต่างไปกราบไหว้
บูชาทาแป้งขัดขัดถูเพื่อขอตัวเลขกันหน่อยนะครับ
คุณผู้ชมครับไปดูพ่อปู่โพทองนะครับ
ซึ่งเขามีพิธีบวงสวงกันอยู่
ชาวบ้านกว่าสองร้อยคนก็ร่วมในพิธี
โดยมีร่างทรงนะครับจัดพิธีใต้ต้นโพอายุกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ปี
บริเวณโคนต้นโพมีจอมปลวกหุ้มอยู่โดยรอบเลยนะครับ
มีทูบปักบูชาที่ซอยต้นโพหมู่สาม
ตำบลตลุกอำเภอสัพยาจังหวัดชัยนาธนะครับ
นายนพดลเจตนจิตอายุหกสิบสามปี

วันหนึ่งไก่ชนที่เลี้ยงไว้ออกมาหากินใกล้กับต้นโพ
ตัวคุณลุงเองก็มาตามไล่กลับบ้าน

ขณะที่ตนเองนอนกึ่งหลับกึ่งตื่น
ปรากฏภาพของคนตัวใหญ่แต่งตัวเหมือนคนจีน
มาบอกว่าที่ตรงนี้สกปรกช่วยจัดการให้หน่อย
คุณลุงก็เลยชวนภรรยาไปถางป่าทำความสะอาดกัน

เห็นตัวเลขก็นำไปซื้อถูกรางวัลหลายครั้งแล้ว
ตัวคุณลุงเองก็เลยลองซื้อตามบ้าง
ก็ถูกมาถึงสามครั้งแล้วไงคุณ
ชาวบ้านล่ำลือกันว่าที่ตรงนี้แรงนะครับ
สมัยก่อนโรงเลื่อยอยู่ถัดจากต้นโพไป
ใครเดินมาถึงตรงนี้ก็ต้องเพ่นหนีเลย
เพราะเจอกับผีที่เอาขาเกี่ยวกับต้นโพแล้วก็ห้อยหัวลงมา
คุณลุงเรียกสิ่งที่อยู่กับต้นโพนี้ว่า
พ่อปู่โพทองแม่ย่าโพเงิน
และคุณลุงมีความตั้งใจจะสร้างสารให้ต้นโพ
ขอให้ร่างทรงมาทำพิธีร่างทรงก็เลยมาทำพิธีในครั้งนี้

แล้วก็ชาวบ้านก็มาในครั้งนี้ด้วย
แล้วก็ไม่ใช่ครั้งนี้ครั้งเดียว งวดที่ผ่านมาก็มี
งวดต่อไปคุณลุงบอกเดี๋ยวจะให้ร่างทรงมาอีกนะครับ
ซึ่งร่างทรงนำเทียนไปหยดลงในอ่างน้ำมนต์

อย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นไปในบางช่วงบางตอนของภาพข่าวนี้นะฮะ
ใครดูทันก็ได้เลขดีไปนะครับ
ค่ะ อันนี้พอพาไปดูเรื่องนี้แล้ว

คือที่สำนักงานการประปาส่วนภูมิภาคสาขาบุรีรัมย์ค่ะ
เห็นไหมเนี่ยเจ้าหน้าที่เอ่ยชาวบ้านเอ่ยเขาแตกตื่น

คืออะไรคะเป็นงูสิง
เขาเกี่ยวรัดกันพลอดรักกัน
ใช่งูสิงขนาดใหญ่สองตัวยาวกว่าสองเมตรนะ
กำลังมันกำลังผสมพันธุ์กันอยู่อะค่ะ
เป็นสิบนาทีเลยบริเวณสนามย่าข้างศาลนะคะ
จะหนีไปแล้วหนีสายตาคนไปแล้ว
นี่ไปจูจีกันต่อในพุ่มไม้หรือยังไง

เราก็เลยเอามาเผื่อให้แฟนข่าวไทยรัฐทีวีได้ดู
แล้วคนที่เขานิยมตัวเลขเขาก็จะไม่พลาดค่ะ

ส่วนพี่ในแผงของพี่มีเลขอะไรบ้าง
ไม่ส่วนใหญ่คุณสืบสกุลเวลาที่เขาเห็นเป็นงูแบบนี้
เขาก็ตีเป็นเลขเบิ้ลเลขคู่

คือก็ไม่ได้เห็นกันง่ายนะ
งูมาพลอดรักกันแบบนี้นะครับ